ทุกคนแบบไม่สบายหมดเลยมีเราแข็งแรงอยู่คนเดียวเลยในบ้าน

ไม่ท้อค่ะพอมาเห็นหน้าทุกคนในบ้านทำให้หนูมีกำลังใจที่จะต้องสู้ต่อค่ะ
คุณยายเนี่ยผมให้เป็นเรียกว่าผู้จัดการวง
เราก็ต้องมีฝีไม้ลายมือในการเวลาไปซ้อมตรงซ้อมเต้นคุณยายตุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด จดหมายสีฟ้าจากหน้าถึงนอราเพน
ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำ
เจมส์และ กิมกลอยร้อง ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เนื้อเพลงเพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน
ตามลำดับขั้นร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับ
แฟนรายการที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่ดีนะครับ
นั่นคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
เปิดไทยรัฐทีวีช่อง๓๒มาเจอหน้าเราสองคนแน่นอนนะครับ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เป็นการชิงกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับ
ชิงกันด้วยความถูกต้องแม่นยำของเนื้อเพลง
โดยผ่านเพลงลูกทุ่งนะครับโดยบนเวทีแห่งนี้เราจะมี
นักสู้ถึงสองคนนะครับที่จะขึ้นมาบนเวที

แต่ถ้าเกิดว่าร้องถูกต้องครบสิบเพลงทั้งสองคนเลย
ไปด้วยกันเลยก็รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
รวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาทครับ
วันนี้นะคะเรามีทั้งแหมเรียกได้ว่าเป็นแชมป์เก่านะคะ
มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วหนึ่งหมื่นบาท
รวมถึงผู้ท้าชิงคนใหม่ด้วยนะคะ
ที่ยังไม่ได้เริ่มสะสมเลยนะคะ
มาครั้งนี้เธอจะร้องเป็นเพลงแรก
วันนี้เรามาเปิดศึกของสองนักสู้ระหว่าง
มุมแดงน้องกิมกลอยผู้ท้าชิงหน้าใสที่มาพร้อมรอยยิ้ม
ขึ้นมาสู้กับนักสู้หนึ่งสมัยน้องเจมส์จากมุมน้ำเงิน
การต่อสู้ด้วยเนื้อเพลงของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร
รับชมกันได้เลยครับ

ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
วันนี้มากับครอบครัวด้วยนะคะมากันครบทุกคนเลยค่ะ
ครบเลยนะครับสำหรับน้องกิมกลอยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณตาไทยคุณยายแจ้วคุณพ่อนุ่มนะครับ
คุณแม่ขวัญแล้วก็พี่ชายนะครับคุณกันนะครับ

บ้านนี้มาจากลบบุรี มาจากลบบุรี
เมืองลิงแม่เมืองลิง
ทางด้านเจมส์ล่ะครับ ฝั่งนี้ก็มากันนะคะ
ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะวันนี้มากับคุณยายตุ่มนะคะ
แล้วก็แดนเซอร์นะคะทั้งสี่ชีวิตนะคะ
น้องจูนนะครับแล้วก็น้องเบ้นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เจมส์ในยกที่หนึ่งนะครับเจมส์ร้องไปแล้ว
พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป

ในฐานะที่เราเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่น
แนะนำอะไรน้องเขายังไงดีไม่ให้น้องเขาตื่นเต้น
ไม่ต้องกดดันครับคิดว่าเหมือนเราร้องเพลงเล่นอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าแค่ให้มันถูกแค่นั้นเองครับ นี่แหละสำคัญตรงนี้แหละ ก็ตอนแรกก็ไม่กดดันพอบอก
ถูกเออก็เลยกดดันเลย ตอนนี้ให้เจมไปพักข้างล่างก่อนครับเชิญครับ

มุมแดงน้องกิมกลอยผู้ท้าชิงหน้าใสที่มาพร้อมรอยยิ้ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรดา นามสกุลเจริญวงศ์
ชื่อเล่นกิมกอย อายุ สิบสี่ ปี
อาชีพขายเสื้อผ้ามือสอง แล้วก็ขายขนมข้าวเกรียบปากหม้อ

สาวน้อยแก้มใสใบหน้าเปื้อนยิ้มคนนี้เธอมีชื่อเล่นว่ากิมกลอย
เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่สู้งานสู้ชีวิตหาเลี้ยงทุกคนในครอบครัว
เพราะว่าหนูมีคติประจำใจว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวสบายค่ะ
เสื้อผ้ามือสองของหนูก็แล้วแต่ราคาค่ะ
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ บาทเป็นต้นไปค่ะ
ขนมข้าวเกรียบปากหม้อสูตรของคุณตาคุณยายของหนูค่ะ
จะเป็นขนมข้าวเกรียบปากหม้อที่มีน้ำกะทิให้ด้วยค่ะ
ทานครั้งแรกติดใจแน่นอนค่ะ
สาเหตุที่สาวน้อยกิมกลอยต้องทำงานหนักก็เพื่อทุกคนในครอบครัวที่เธอรัก
ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคนค่ะ
มีพ่อ มีแม่ มีตา มียาย แล้วก็มีพี่ชายค่ะ
แล้วก็มีตัวหนูรวมกันเป็นหกคนค่ะ
พ่อของหนูค่ะ ชื่อพ่อหนุ่มอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วค่ะ
พ่อหนูได้ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำค่ะ กระดูกสันหลังหักค่ะ
ตอนนี้หลังพ่อจะกระดูกมันจะเหมือนทับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ

แม่ของหนูป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีเข้ากระแสเลือดค่ะ
อาการของแม่ก็มีอาการทางสมองด้วยค่ะ
ก็คือว่าจำใครไม่ได้เลยค่ะ

หนูก็ดูแลแม่อยู่ตลอดค่ะ
ตอนนี้แม่ก็ทำงานหนักไม่ได้ค่ะ

อายุ หกสิบห้า ปี ป่วยเป็นโรคมะเร็งโพรงจมูกค่ะ
อาการของตาก็จะกลืนข้าวไม่ค่อยลงอะค่ะ
เพราะว่ามันถูกฉายแสงถูกเคมี

คนต่อไปนะคะก็คือยายของหนูค่ะ
ป่วยเป็นโรคเบาหวานขึ้นตาค่ะ

เวลาเขาทำงานก็สงสารเขามากค่ะ
อีกคนนึงที่น่าเป็นห่วงก็คือพี่ชายของหนูชื่อพี่กันค่ะ

เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ

แล้วก็จะมีอาการทางสมองด้วย
เขาโดนวางยาสลบตั้งแต่เด็กอะค่ะ
พอโตมาเขาก็จะส่งผลให้ความจำสั้น
จำอะไรไม่ค่อยได้อย่างนี้ค่ะ
เมื่อโชคชะตานำพาให้สังขารและร่างกายของสมาชิกในครอบครัว
ไม่ให้สมบูรณ์แข็งแรงดั่งใจหวัง
คุณตาป่วยเป็นมะเร็ง
คุณยายสายตามองแทบไม่เห็น
คุณพ่อกระดูกสันหลังหัก
คุณแม่เป็นไวรัสตับอักเสบบี
ส่วนพี่ชายเป็นปากแหว่งเพดานโว
ผู้ที่ไม่ยอมจำนวนต่อโชคชะตาเท่านั้น

และเธอก็เลือกที่จะต่อสู้ความทุกข์นั้นด้วยรอยยิ้ม
หนูเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในบ้านค่ะ
แล้วหนูก็เลยต้องขยันแล้วก็ต้องสู้ค่ะ
เวลาที่ออกไปข้างนอกไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมา
พอถึงหน้าบ้านปุ๊บก็ต้องยิ้มเลยค่ะ
เพราะว่าคนในบ้านของหนูจะได้มีความสุขที่ได้เห็นหนูยิ้มค่ะ
กิมกอยเป็นคนสนุกค่ะเป็นคนตลก
แล้วก็ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็จะหัวเราะตลอด
ชอบเล่นตลกชอบบางครั้งก็เอาแป้งทาหน้าขาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มาล้อเลียนคนนู้นคนนี้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิมกอยเขาก็จะเป็นคนที่แบบชอบทำท่าทะเลน
จากที่เราเครียดก็ลืมไปเลยก็หัวเราะกันสนุกสนานไปเลยครับ
ทุกความเข้มแข็งและทุกรอยยิ้มที่กลบเกลื่อนความเหนื่อยล้าก็เพื่อคำว่าครอบครัว
คำว่าครอบครัวของหนูนะคะ ก็หมายถึงการอยู่ร่วมกันแล้วก็มีความสุขค่ะ
เราจะต้องสู้กันต่อไปไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
วันนี้เธอพร้อมที่จะมาสู้เพื่อครอบครัวเพื่อความหวังอันสูงสุด
ช่วงที่ตาป่วยยายป่วยแล้วก็แม่ป่วยค่ะเป็นช่วงที่ไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
ต้องใช้เงินเยอะมาก ก็เลยทำให้พ่อต้องไปยืมเงินเขามาเพื่อนำมารักษาตายายแล้วก็แม่ค่ะ
หมื่น บาทค่ะ วันนี้หนูมีความหวังแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ สู้ค่ะ
มาช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยหน้าใสใบหน้าเปื้อนยิ้มคนนี้
ให้ไปถึงฝั่งฝันกันนะครับ
เพราะเราเป็นคนที่ อย่างที่ภาพชีวิตเขาบอกเลยใบหน้าเปื้อนยิ้มตลอด ค่ะ
ทางบ้านห้าคนใครมีอาการที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับ
มีคุณแม่ค่ะกับคุณยาย ช่วงที่แม่ป่วยหนักๆอะค่ะ ให้น้ำเกลือไปเยอะมาก
เป็นประมาณค่ะหกสิบกว่ากระปุกอะค่ะ
คือทานอะไรไม่ได้แล้วหมอให้ยาไปมันก็ร่างกายไม่รับอย่างนี้ค่ะ
แล้วหนูก็อายุสิบเอ็ดหนูเป็นคนดูแลแม่สองคนกับพ่อ
กิมกอยเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนแบบไม่สบายหมดเลยมีเราแข็งแรงอยู่คนเดียวเลยในบ้าน

ไม่ท้อค่ะพอมาเห็นหน้าทุกคนในบ้านทำให้หนูมีกำลังใจที่จะต้องสู้ต่อค่ะ

เห็นบอกว่านอกจากดูแล้วเราก็ต้องสร้างความสุขให้คนในครอบครัวด้วย

อาวุธลับในการสร้างความสุขของกิมกอยคืออะไร?
รอยยิ้มของหนูค่ะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ
คุณยายค่ะมีความสุขไหมคะ?

เขาเด็กดีค่ะเขาจะมาหาจะคุยไอ้นู่นไอ้นี่ สารพัดของเขาที่จะคุยอะ
นี่ให้คุณพ่อคุณแม่เมาลูกสาวให้ฟังดีกว่า
คุณพ่อหนุ่มแหมคนชื่อหนุ่มนี้ต้องหน้าตาดี
ทุกคนค่ะ

ครับเขาก็ชอบทำให้ครอบครัวมีรอยยิ้มครับ
บางทีก็มาเต้นให้ดู บอกพ่อพ่อท่านี้มันเท่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเต้นไม่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะครับ เต้นตลกตลก อะไรประมาณนี้ครับครับ
เป็นเด็กรื่นเริงนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การแข่งขันนะคะ
ตอนนี้จะเป็นเพลงแรกด้วยนะคะในยกแรกนี้นะคะสำหรับน้องกิมกลอยนะคะ
อยากให้คุณแม่ให้กำลังใจหน่อยค่ะคุณแม่
ให้ทำให้เต็มที่ค่ะสู้ๆนะคะ
ค่ะอยากจะให้คุณพี่ชายด้วยนะพี่กัน ให้กำลังใจน้องสาวหน่อยค่ะ
สู้ๆครับ

ก่อนจะเริ่มการแข่งขันนะครับน้องกิมกลอยนะครับ
ต้องการเงินทุนสะสมในรายการของเราเอาไปทำอะไรบ้างครับ
เอาไปใช้หนี้ค่ะให้กับพ่อกับแม่ค่ะแปดหมื่นบาทค่ะ
เรื่องร้องเพลงมีปัญหาไหม

ตอนนี้หนูหนูหนูตื่นค่ะค่ะตื่นเวที

ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ทำไงทำไงหายตื่นเต้นเวลาตื่นเต้นเราทำไงดี
ทำไง ว่าวภาษาอีสานค่ะ ว่าวได้เลยค่ะเชิญค่ะอยากจะว่าวกับใครคะ
ก็สิบอกว่ามื้อนี้ก็สิเฮ็ดให้เต็มที่ค่ะ เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
พร้อมไหมพร้อมค่ะนะ หายใจลึกนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของกิมกรอย มาเลยครับ
แม่น
มีความแว่วว่าจะเป็นเพลงทางใต้เกี่ยวกับโนราแน่

เพลงนี้ยากง่ายขนาดไหนสำหรับกิมกอยคะ

เรียกว่าเจอโจทย์ยากตั้งแต่เพลงแรกเลย
ไม่เป็นไรครับเรามีตัวช่วยให้
นะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

สำหรับบนเวทีแห่งนี้ครั้งแรกเพลงแรกเลยนะครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
จดหมายสีฟ้า จ่าหน้าถึงนอราเพน ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้
แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็ผ่านจะไหล

ลงท้ายความหมายคือเขาขอลา
จดหมายหลุดมือจบแค่นี้หรือรักเรา
ทุ่มใจให้เขาแต่เขาไม่เห็นคุณค่า
ปัดทิ้งง่ายเหมือนดังปัดสายบนผ้า
แค่เพียงจดหมายบอกลา
ส่งมาแทนหน้าของเขา
คมความเศร้าก้าวขึ้นเวที
สวมบทวันนี้เป็นกินนารีโดนเผา
ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเรา
ร้องรำด้วยความปวดร้าว
ใครเล่าจะมาเข้าใจ
โนราจบลง
ต่างคนก็ตรงกลับบ้าน
เหลือแต่เพียงฉัน
ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้
ถอดรูปโนราน้ำตาก็ยังรินไหล
ไม่รู้ที่ไป ทางไหน ไม่ใคร แล้วนอ โน รา อายุสิบสี่นะครับจะเสีย
ไม่เด็กเลยนะครับเสียงเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับเนี่ย จบไปนะครับที่เพลง คอแบบโอ้โห
ค่ะ นะครับขอให้เนื้อเพลงถูกต้องหมด

ไปได้ด้วยความสดชื่นลื่นลมเกี่ยวก้อยพี่เจมส์เข้าไปนะครับทั้งสอง

เพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็เจอเพลงสายลิเกสายประกวดมา
แบบว่าไทยแท้ภาคกลางอะไรมาแล้วแล้วมาเจอนี่ก็เขาน่าจะสายประกวดเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็ได้เพลงใต้มาแล้วก็โอ้โห
ณตอนนี้เวทีของเราไม่เหมือนมาชิงเงินล้านนะ
เหมือนมาประกวดเดี๋ยวใครจะได้ถ้วยเปล่าไม่รู้เนี่ย
คือแบบโอ้โหมันเข้มข้นนะพี่เจมส์มาพี่เจ
ภัยร้อแบบหายห่วงน้ำเสียงสูสีกับน้องเจมส์
นักสู้หนึ่งสมัยของเราเลยทีเดียว
ช่วงหน้ามาฟังผลในยกแรกนี้กันครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เจมส์และกิมกรอยนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ได้ได้ได้
ครับ เป้าหมายแรกก็คือเอาไปใช้หนี้ที่ผมกู้มาทำชุด
กับอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือช่วยที่บ้านที่กู้มาเลี้ยงกุ้งครับ
เอาไปใช้หนี้ค่ะให้กับพ่อกับแม่ค่ะ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เจมส์และกิมกลอย

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ทั้งสองคนครับถูกต้องหมดเลยครับ
ความเป็นวัยรุ่นนี่นะเวลาดีใจสดใสสดใสนะคุณ
ร้องได้ในยกที่หนึ่งแบบนี้ค่ะสะสมร่วมกันค่ะ หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทครับ ดีใจไหมคะพี่เจมส์
เข้ารอบแล้วค่ะแก๊งแดนเซอร์ ใจมากเลยค่ะ ไม่สบายก็ไปพักผ่อน ดีใจดีใจ เอาละคราวนี้นะเราก็จะไปสู่ยกที่สองกันต่อนะครับเจมส์ก็จะเป็นคนเริ่มแข่งต่อดีใจไหมกิมกอย เอาละครับดีใจมากถ้างั้นไปนั่งพักผ่อนทางด้านล่างก่อนเลยครับเชิญเลยครับ ดีใจมากเลยค่ะ
สิ่งที่ สำคัญของทีมงานของเจมส์เนี่ยใครทำหน้าที่อะไรบ้าง นะฮะ ผมเนี่ยก็จะเป็นคนคอยรับงานแล้วก็คอยหาเด็กๆที่เป็น น้องๆแถวบ้านแล้วก็มีเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันที่รู้จักกัน มาครับใช่ครับแล้ว ก็ส่วนคุณตาผมให้เป็นคนขับรถครับเพราะ ว่าผมยังขับรถไม่เป็นครับ แล้วก็ส่วนคุณยายเนี่ยผมให้เป็น อือหือ ที่ สนใจ อ่า ค่ะ ครับ อ่า

การแบบ entertain อะเนาะสนุกสนานนะคะเห็นบอกว่าในวงเนี่ยมีน้องสาวอยู่ด้วย
ทุอย่าเป็นคนที่พี่คิดเลยเนาะ คนไหนคะคนไหน น้อง อ๋อที่นั่งคู่กับคุณยายตุ่มเนี่ยเหรอ อ๋อมีหน้าแป้งดูดีมากเลยเนาะ ไม่เหมือนคนอื่นเลยอะ น้องแป้งครับ อืมใช่ครับอะ สนุกสนานกันแบบ นี้ได้จังหวะเลยฝากงานเลย นะ ค่ะ
ก็ถ้าสนใจจะหาวงแดนเซอร์นะครับหรือนักร้องนะครับ
ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า สาม เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ เป็นเบอร์ของผมเองนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นี่ นะครับ ครับ เอา ล่ะฝากงานแล้วต่อจากนี้ค่ะ
คุณจะต้องสู้บนเวทีของเราแล้วค่ะ
มาเริ่มกันนะครับที่ยกที่สองนะครับยกที่สองนี้เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ
ถ้าเจมส์พร้อมแล้วอินโทรยกที่สองของเจมส์มาเลยครับ
ก็เป็นจังหวะเนิบนะครับเพลงนี้รู้ไหมครับเพลงอะไรครับ

ยากอยู่ครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ร้องครับไม่เคยร้องเลยดีกว่าครับ
ไม่เคยร้องเลยเอาล่ะสิ

ฟังผ่านผ่านหรือแบบว่าสามารถทำในใจได้ด้วย
พอรู้ทำนองครับแต่คำไม่มั่นใจครับ
ยาเป็นปัญหาแล้วถ้าอย่างนั้น
เรามีตัวช่วยให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอด
ทั้งการชิงล้านของคุณเจมส์กับน้องกิมกลอยเนี่ยนะครับ
เจมส์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ใช้ใช้ใช้

ทำไมอะ ทำไมข้างล่างเขาก็เชียร์ว่าไม่ใช้ทั้งๆที่เราไม่เคยร้องเลย

ก็ขอให้โชคดีนะครับกับการตัดสินใจนะครับผม
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง

จึงรู้ว่าเจอคำตอบ
เปิดใจได้เลยว่าชอบ
ตั้งแต่วันแรกพบกัน
เคยอยู่คนเดียว
ขับเคี่ยวชีวิตสู้งาน
คำถามทำเพื่อใครกัน
วันนี้สวรรค์ให้เธอเฉลย
ดังคนคุ้นเคย
ใช่เลยที่ใจเฝ้าคอย
เธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย
มาส่องใจที่เฉยเมย
ให้มองเห็นทาง
เดินห่างความเหงาคุ้นเคย
ทางใจที่ใครผ่านเลย
จะลงเอยถ้าเธอมาเรอ
เติมความสุขลงในช่องว่าง
ห้องนอนอ้างวาง
หากมีผู้มาช่วยเติ
มีเธอเคียงคู่ แม้นดูทีวีเครื่องเดิม
ไม่ต้องปรับแสงเอาเพิ่ม
ก็เติมสุขได้เสมอ
ได้มาพบเธอ
จึงรู้ว่าเจอคำตอบ
ถ้าเธอเผยใจว่าชอบ
คงสอบผ่านความละเมอ
คนที่รอคอย
อย่าให้หลุดลอยเมื่อเจอ
ใจร้างรอช่างคือเธอ
เสนอรักมาซ่อมแซม แม่ ไพเราะจริง ๆค่ะคน ที่รอคอย นะครับเพลง
นี่ทำได้ดีมากเลยนะครับสุดยอดเลย
พูดถึงเสียงเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าเนื้อเนี่ยจะทำได้ดีด้วยหรือเปล่า

ไม่เคยร้องแต่น้องเจมส์ก็ยังคงมาตรฐานความไพ
ร้องได้ราบรื่นไม่มีสะดุดช่วงหน้าเป็นน้องกิมกลอยที่จะขึ้นมา
ชิงล้านในยกที่สองครับ
พี่เจมส์ ร้องเพราะมากนะ เสียงดีค่ะร้องเพราะมาก
เสียงแบบออกไปทางจักรพันธ์อะไรประมาณนั้นเลย
ทีนี้มาดูโจทย์ของกิมกลอยมั่ง
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทอินโทร
ยกที่สองของกิมกลอยมาเลยครับ
ดนตรีนี่คือสายประกวดจริงเลย
นะอันนี้ขนาดแท้เลยอะ
เพลงนี้เป็นยังไงคะกิมกลอย

ความยากของเขาก็คือดนตรีค่ะ ค่ะ

หนูเคยร้องอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ

คุณพ่อพอเห็นดนตรีมาคุณแม่แบบโอ้โห

แต่เคยฟังอยู่ครับ รักบ้านทุ่งแต่ว่าใช่ครับ

แล้วผมว่าเนื้อเพลงยาวด้วยครับเพลงนี้
เพลงยาวนะครับเรามีตัวช่วยให้นะครับในกรณีแบบนี้นะครับ

ทั้งการชิงล้านระหว่างน้องกิมกรอยและน้องเจมส์นะครับ
ยกที่สองนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เลขสามมาจากไหนคุณพ่อ
เวลาไปงานนี่จะไปกันสามคนพ่อแม่ลูกครับ อ๋อสาม

ตัวที่สามก็ต้องเป็นตัวที่ดีที่สุดครับ เนาะ

แผ่นที่สามที่กิมกรอยเลือกก็คือ
อ

เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้
เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวดา
งานแลกรายได้ที่ใจ เสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา

รอท่าไม่ไหว
เช่าห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่ว
น้อง
อนวอนขออยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างจะย้ำเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้อง รอ
เขียนคำห้ำท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอทยอ

ไว้ข้างฝานะครับเพลงของคุณรัชนกศรีโลพันธ์นะครับ
เป็นเพลงเก่งของน้องกิมกลอยจบลงไปแล้วนะครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เป็นเพลงเก่งอะคะ
เพลงนี้มีความหมายดีค่ะก็ หนูชอบเพลงนี้ค่ะ
แล้วก็ทั้งครอบครัวก็ชอบด้วยค่ะ
คุณแม่ก็น้ำตาคลอเลยนะฟังลูกสาวร้องเพลง

กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทอย่างนี้ค่ะ

แล้วจริงแล้ว เรามีความฝันไหมเราอยากจะเป็นอะไร
ความฝันของหนูหนูอยากเป็นนักร้องนักแสดงค่ะ

เสียงเพราะมากเลยนะคะขอให้ความฝันหนูสำเร็จนะลูกนะ

ตอนนี้จบลงไปแล้วทั้งสองท่านก็ถึงเวลาที่ต้องเฉลยกันแล้วนะครับ

มาค่ะ

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
เจมส์และกิมกลอยนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน
สะสมเงินทุนร่วมกันไปแล้วค่ะ

ทั้งคู่ก็ผ่านยกที่สองไปได้ด้วยดีนะครับ
แม้จะต้องเสียตัวช่วยไปจนหมดนะครับ

ก็จะก้าวไปสู่ยกที่สามกันต่อไป
วันนี้แหมก็จบรายการกันแบบฟินนะ

เดี๋ยวมารอเชียร์กันครั้งหน้า ก็ต้องมาเชียร์นะครับ

ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอกล่าวคำว่า
บ ร้องได้ครับ ผ่านยกที่สองไปได้ด้วยดี
ร้องได้กันทั้งสองคน
แต่ยกหน้าของน้องกิมกลอย

เพราะใช้ตัวช่วยไปจนหมด
ศึกชิงล้านของสองนักสู้เสียงหวานนี้

ติดตามชมกันต่อในครั้งหน้าครับ

ที่กุ้งแบบได้อายุจับพอดี
กำหนดจับได้ราคาพอดีครับครับ
บางรอบนี่คือแบบพอวิทน้ำออกไปอะแดงเน่าเกลื่อนพื้นบ่อเลยครับ
เริ่มทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่

เนื้อมันอร่อย
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นักแม่นักรักเนื้ออ่อน
เจมส์และกิมกอยร้อง
ถูกแค่คนเดียวครับ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการ เอ้ย กด subscribe และกดกระดิ่ง